มาดูเรื่องของคลิปเด็ดคลิปดัง
นำมาเสนอเป็นข่าวให้ปังกันหน่อย
ใช่ค่ะไม่ใช่เด็ดแค่คลิปนะ
ตัวของคุณกรีน ผู้โดยสารที่ถูกกระทำเนี่ย
ก็ใจเด็ดมากด้วย ใช่คือเธอโดนผู้ชายเนี่ย เด็ดมากฮะ
คือมาทั้งรูปแล้วก็จับก้น
อันนี้ในรถตู้ แล้วเอามือมาดมใช่ในรถตู้
หลังจากนั้นเธอมีปฏิกิริยายังไง
สาวดูไว้เลยค่ะเธอมีปฏิกิริยาแบบนี้ค่ะ
ป้าจอดเลย
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ก็คุยกับป้า ป้าจอด จอดเลยค่ะให้มันลงเดี๋ยวนี้เลย
ให้มันลงเลย หืมหืมมึงลงไปเลย มึง
ลงไปเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ

ผมก็คุยกับป้าอยู่ จอดเลยค่ะให้คนอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง

อะไรวะยังไม่รู้เรื่อง ลงไปเลยมึงลงไปเลย

ถ้ามึงไม่ลงนะกูถีบมึงจริงด้วยมึงลงไปเลย ไป ป้าให้มันลงไปเลยมันจ่ายตังค์ยังเดี๋ยวหนูจ่ายให้ มึงไป ดุเด็ดจริงๆนะฮะ
ผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้เป็นผู้ที่ถูกกระทำนะครับ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอโดนแอบจับก้น
ใช่และผู้ชายคนที่ทำเนี่ยก็ยังเอามือของผู้ชายไปดมเลย
เหมือนแบบโอ้โห คือจับเสร็จแล้วแล้วมาดมอะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมนะครับบอกให้คนขับรถ
แล้วก็ป้าป้านี่คือคนเก็บเงินค่าโดยสาร
ป้าจะเป็นคนคอยเปิดประตูให้ไง
แล้วทีแรกป้าบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะถึงแล้ว
ให้เขาย้ายมานั่งตรงนี้ดีไหมผู้หญิงคนเสื้อเขียวบอกไม่ยอม
ต้องให้ลงจากรถทันทีแล้วผู้หญิงเสื้อเขียวเนี่ย
ก็ถอดรองเท้าเอารองเท้าฟาดไปที่หลังของผู้ชายคนนั้น
แล้วหลังจากรถจอดผู้หญิงก็ถีบผู้ชายคนนี้ลงจากรถตู้ทันที
ผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้เรียกว่าคุณกรีนค่ะ
เป็นผู้หญิงใจเด็ดจริงเธอก็เอาคลิปนี้
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเลยนะคะ
เขียนไว้ว่าฝากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เรานั่งรถกลับบ้านสายรังสิตนครนายกค่ะ
ก็มีผู้ชายลักษณะแปลกมองเราตลอดเวลาเลย
ตอนเราขึ้นมามันจับก้นเรา
เอามือมาลูบแล้วก็เอามือที่ลูบเราไปหอม
คนในรถเห็นแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร
คนแบบนี้มันควรอยู่บนรถไหมคะ
ขนาดเราไม่ได้แต่งตัวสั้นล่อตาเลยนะ
ใส่เสื้อยืดธรรมดากางเกงขายาว
แฮชแท็กเสียดายรองเท้าที่ตบหัวมันจริงๆ
เดือดเลยค่ะไฟลุกหัวไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้
คุณกรีนคงมีอารมณ์มากอะค่ะมีแฮชแท็กว่า
มึงรู้จักคนอย่างกรูน้อยไป
แล้วก็บอกว่าเตือนผู้หญิงอย่าไปกลัวคนแบบนี้
เรายิ่งกลัวมันยิ่งทำกรีนเป็นคนใจดีนะ
แต่เจอแบบนี้ไม่ไหวแฮชแท็กที่เราโพสต์
มีเจตนาแค่อยากเตือนนะ
คุณผู้ชมพอเรื่องราวถูกแชร์ไป

ใช่ครับคนแชร์กันเพียบเลยค่ะ
แล้วเพื่อนสนิทของคุณกรีนที่เห็นคลิปนี้
ก็เข้ามาคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้โหกรีนใจเด็ดมาก

แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่คุณกรีนทำถือว่าถูกต้องแล้ว
คนที่ไม่ดีต้องเจอกับคนจริงแบบนี้ถึงจะสมน้ำสมเนื้อ
แล้วหลายคนนะเชียร์นะบอกว่าคุณกรีนถ้าเจอแบบนี้
อย่ากลัวนะต้องกล้าประจานซึ่งเธอก็กล้าประจานอยู่แล้ว

ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องกล้าประจานเหมือนคุณกรีนเขา
ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งบอกด้วยบอกว่าอยากให้คุณกรีนไปแจ้งความ

ใช่นะครับแต่ว่าคุณกรีนก็ทั้งให้สัมภาษณ์นะ
แล้วก็ทั้งมีการโพสต์ข้อความใหม่ด้วยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือคุณกรีนก็บอกว่าจุดประสงค์ของหนูจริงแล้วคือต้องการเตือนภัย

หนูไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นใดในการกระทำของหนูในคลิป

เพราะอาจจะทำด้วยอารมณ์โกรธณช่วงขณะนั้น
แค่ต้องการให้ผู้ชายในคลิปลงจากรถไปซะ
หนูต้องขอโทษด้วยถ้าหนูทำให้ใครบนรถตกออกตกใจ
และหนูเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นรวมถึงตัวหนูด้วย
หนูก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องจะถูกเผยแพร่เร็วขนาดนี้
หนูไม่ได้ต้องการเป็นข่าวดังหรืออยากจะดัง

ถ้าคลิปนี้ทำให้ใครดูแล้วไม่พอใจหรือไม่สบายใจ

ผู้สิทธิ์ข่าวที่สัมภาษณ์คุณกรีนเนี่ย
เขาก็นี่แหละได้รับคำสัมภาษณ์แบบนี้
คุณกินก็บอกว่าแหมหนูก็ตกออกตกใจเหมือนกัน
อยู่มาจับก้นหนูแล้วก็เอามือไปดมเนี่ย
สภาพเหมือนคนโรคจิตจริง
กลัวว่าจะก่อเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นอีกนะครับ